หมอปลาท้าสยบผีรอบนี้เนี่ย

เป็นสาวคนหนึ่งสาวสองพี่น้องอยู่อำเภอนะ

ระหว่างที่หมอปลาไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ปุ๋ย
ไม่ใช่ปุ๋ยแล้วเป็นใครพ่อปู่พ่อปู่
เข้าร่างเขาฮะสุดท้ายแล้วต้องเจอหมอปลาครับ
ทุกคำพูดสมมุติถ้านับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์

เป็นภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่องหมอปลาต้องรู้เรื่อง
ใช้คำว่ากูในใจก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน

มีอาการประหลาดและประกาศว่าเขาไม่ใช่ปุ๋ย

ทางครอบครัวสามีสามีคุณปุ๋ย
หมอปลาก็มาหมอปลามาที่บ้านนะฮะ

ตั้งแต่หน้าบ้านในบ้านกลางบ้าน
ที่นอนรูปปั้นเต็มไปหมดเลย
รูปปั้นองค์เทพพ่อแก่เจ้าแม่กาลีกุมารทอง
เครื่องบายสีเต็มบ้านหมดเลย
สามีของคุณปุ๋ยบอกว่าไม่ใช่ของผมนะ
เมียผมทั้งนั้นเลยเมียผมเป็นคนเอาเข้ามา
ก็เจอคุณปุ๋ยคุณปุ๋ยได้ศักยันต์ทั้งตัวเลยนะ
เดิมทีจะเห็นว่ามีศักดิ์สวยงามศักดิ์สีสัน
แต่ช่วงหลังเนี่ยเหมือนกับเป็นสันศักดิ์ของ
หลังจากศักดิ์ของกลับมาชอบพูดคนเดียว
ร้องไห้คนเดียวนั่งคุยคนเดียว
จากนั้นมาจะบอกกับสามีว่าพี่ฉันเจอผู้เท่าคนนึงเนี่ย
นุ่งโจงกระเบนร้อยปีเป็นโบราณอะ
นุ่งโจงกระเบนโบราณเดินมาเดินไปแล้วก็เดินมานั่งคุยกับฉัน
ขนลุกเลยอะสามีคุณปุ๋ยขนลุกสู้เลย
ยังไม่พอเจองูใหญ่เลื้อยเข้ามาอีก
และบางครั้งบางคราจะมีอารมณ์ไม่ปกติ
ุดหงิดง่ายหงุดหงิดง่ายใส่อารมณ์กับสามีเป็นประจำ
พอด่าผัวด่าผัวผัวหันหลังให้หัวเราะเฉยเลย
เอาเฮ้ยตะกี้เพิ่งด่า สามีเขาก็เลยเกิดความงุนงง อืม
นี่คืออาการเบื้องต้นหา อาการหนักขนาดนี้ยังบอกเบื้องต้นเหรอ
เบื้องต้นฮะหลังหนักกว่าเดิมฮะ
แต่งตัวเป็นชุดนักรบโบราณ
แต่งตัวเป็นชุดนักรบโบราณแล้วก็ใส่เสื้อ
แบบเคยเห็นเสื้อที่เขาขายไหมเสื้อศักยันต์ด้านหน้าด้านหลังสักแขน
เอาเสื้อแบบนั้นเอามาใส่เอามาใส่แล้วเดินมาเดินไป
และลุกขึ้นร่ายรำด้วยท่าทางที่ไม่เหมือนวงไหนทั้งสิ้นฮะ
เป็นแบบนี้ตลอดจากนั้นก็มีการชี้หน้าด่ากราด
ผัวยืนข้างหลังด่าข้างหน้าอ้าวคุยกับใครวะไม่รู้
ไม่รู้คุยกับใครครับก็เลยต้องเชิญหมอปลามาหมอปลามา
ผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่มีไม่รู้สึกเลย
ก้าวแรกที่เดินเข้ามาหมอปลาผมไม่รู้สึกอะไร ทำอะไรเฮ้ยนี่ อะไร
หมอปลาทำอะไร พอเห็นเนี่ยไอ้เครื่องทั้งหลายที่อยู่ตรงบนหิ้งเนี่ย กุมารทอง
หมอปลาทำอย่างนี้ฮะพอหมอปลาเห็นปุ๋ยด่าเลย
ชี้หน้ากราดด่าหมอปลาแบบนี้เลยเดี๋ยวดูบรรยากาศชัดอีก
เออใช่แล้วทำไมมันต้องอยู่ทางนั้นตรงนี้ตรงนี้มันต้องอยู่ตรงนู้น

เพราะอย่างงี้เป็นอย่างงู้นวางตรงโน้นอยู่ตรงนี้คือตรงหนูตรงนี้คือตรงหนู
แล้วหมอปลาพามันมานี่ของหนูคือยังไงจริงหรือไม่จริง
เท็จหรือไม่เท็จแล้วอยู่ดีแล้วมาทุบของหนูอย่างนี้ เอา ไม่ได้ทุบมันตบมือ
มันตกได้ยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างหนูมีพ
อมแล้ว แล้วจะยังไง มันดิ้น

แล้วนี่ของหนูแล้วของหนูอยู่ตรงนั้น แล้วนี่บ้านกู มึงเป็นยังไง แล้วมึงกู

แล้วกูสูญเสียไหม จะมีหรือไม่มีมาเรื่องกูบ้านกูไปหมอไป มึงเป็นใคร
กาแล้ว ของขึ้นแล้ว ของขึ้นแล้ว ใจเย็นค่ะ
ชอบอะฮะใครรับผิดชอบ พูดทำไมเป็นอย่างนี้ฮะ

สมมุติถ้าผัวหรือสามีของปุ๋ย

ทุบทิ้งโยนทิ้งโยนลงพื้น
คุณปุ๋ยก็มีอาการแบบนี้ทุกครั้ง
ที่หมอปลาทุบทิ้งโยนของทิ้ง

ไม่อยู่ในสภาวะปกติฮะ
หมอปลาเลยบอกว่าไม่ต้องห่วงงานนี้เดี๋ยวพาไปหาหมอรักษา
รักษาที่ไหนบ้านหมอหมอหมอคนไหนหมอปลา
เดี๋ยวให้พาไปที่บ้านหมอปลาเองฮะ เพชรบุรีคืออาการไหนที่เคสประหลาดประหลาดนะ เพชรบุรีเหรอ
ให้พามาที่บ้านหมอปลาที่จังหวัดเพชรชบุรีฮะ
และรอบนี้หมอปลาเนี่ยมันสมศักดิ์ศรีศุกร์สิบสามเหลือหลาย
หมอปลาบอกว่าไม่ใช่หลอนเพราะผีหรอก
แต่งานนี้มันหลอนเพราะยายายาอะไรยาเสพติด
ฟันทงไว้เรียบร้อยเลยฟังหมอปลาอีกที ค่ะ
ก็คือเป็นสิ่งของที่อย่างหมอปลาบอกว่าเขาน่าจะเอามาจากที่ผ่านการใช้งานแล้ว
ผ่านการใช้งานแล้วก็เชื่อพวกหมอดูร่างทรงไง
เพราะอาการแบบนี้หมอดูร่างทรงเข้าทางเขาเลยทักว่ามีองค์ไง
ตัวเองก็จินตนาการก็เริ่มร้องลำทำเพลงเริ่มพูดภาษาเทพ
ภาษาเทพฝากพวกร่างทรงทั้งหลายนะหรือเทพทั้งหลายที่มึงดูข่าวเลยนะ
มึงพูดภาษาคนให้รู้เรื่องเถอะมึงไม่ต้องพูดภาษาเทพหรอก
นี่มันคือ สารเสพติดอันนี้มันไม่ใช่ไสยศาสตร์แต่มันคือวิทยาศาสตร์ที่คุณใช้เกินจนร่างกายคุณรับไม่ไหว
มันเป็นเสียงของเอเย่นว่ามึงไปเติมของได้แล้วเพราะมึงหมดฤทธิ์มันจะได้ดีด
สัมผัสได้ว่า ตรงนี้สกปรก เพราะผมเป็นคนทำไว้ นี่ถ้าเขาล้างตัวไว้ไม่ทันนะหมอปลาโดนเพ่นกระบาลไปแล้วไปทุบ ทำลายของเขาฮะแต่หมอปลาบอกว่าอาการไม่ต้องไปโทษพ่อปู่วิญญาณผี ต่างๆ ไม่เกี่ยวเลยฮะ มาจากจิน ค่ะ อ่าอ่า อ่าอ่าอา
ตนาการเองพอหลังจากสักแล้วทางนู้นเขาอาจจะทักทายอะพอทักมาทางนี้ก็คิดไปเองจินตนาการไปเองนะสุดท้ายเดี๋ยวจะพามัดมือไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาไปที่บ้านหมอปลาจังหวัดเพชรบุรี
ก็ต้องพึ่งทั้งหลักวิทยาศาสตร์ศัยศาสตร์คือถ้าเกิดไม่พึ่งเดี๋ยวจะเป็นประสาทนะฮะ